ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคม
คนที่ก่อเหตุเพิ่งจะเข้ามอบตัววันนี้เองอะค่ะ
ก็คือเหตุการณ์ที่มีช่างสองคนโรยตัวออกมาทางด้านนอกอาคาร
ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมสูงสามสิบกว่าชั้น
เพื่อที่จะยาแนวซ่อมแซมหน้าต่างอะนะคะ
แล้วปรากฏว่าถูกคนตัดเชือกครับ
เชือกหมายความว่าช่างที่โรยตัวลงมา

ก็เลยต้องเรียกคนที่อยู่ชั้นยี่สิบกว่าให้ช่วย

แล้วก็มาช่วยตรงระเบียงให้เข้าไปผ่านทางห้องเขา
แต่ปัญหาคือไอ้คนที่มาตัดเชือกเนี่ย

เพราะตอนแรกเลยตำรวจบอกเลยว่าลักษณะแบบนี้มันเข้าข่าย

สุดท้ายคนที่ตัดเชือกไปมอบตัวเป็นผู้หญิงนะคะ

ให้เหตุผลแบบนี้เธอบอกว่ารำคาญ
รำคาญเพราะทางนิติบุคคลไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า
ว่าจะมีการซ่อมแซมอาคารด้านนอก อ้าว
รำคาญก็เลยตัดเชือก
แต่อ้างว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไปฆ่าเขา

ตรงเชือกที่ถูกตัดก็คืออยู่ชั้น ยี่สิบ
คือใช่เพราะว่ามีช่างอีกคนนึงที่โรยตัวลงมาด้วยกัน

ช่างอีกคนนึงบอกว่าเห็นว่ามีคนยื่นมือมาจากชั้น

คือตั้งแต่แรกเลยตำรวจก็ไปตรวจสอบ

สิบเอ็ด แทบทุกคนแหละแต่ก็ตอนนั้นก็มีคนปฏิเสธ
ที่บอกว่าผู้ต้องสงสัยเป็นผู้หญิงเขาปฏิเสธ

ส่วนตรงนี้เขาลงมาถึงชั้นยี่สิบหกเลยบอก
ขอ ขอเข้าห้องหน่อยเอาแค่ยี่สิบหกพอลงต่อไม่ไหวแล้ว ขอเข้าไปหน่อย
คนที่อยู่ชั้นยี่สิบหกนี่แหละก็คือนางสาวประพันธ์นวันอายุสี่สิบ
เขาก็เป็นคนช่วยเหลือแล้วก็ถ่ายภาพไปโพสต์เอาไว้
ก็เลยช่วยมาได้ต้องขอบคุณมากเลยคุณพี่ท่านนี้นะคะ
คนที่เป็นช่างก็คือในสองอายุยี่สิบเอ็ดเป็นชาวเมียนมา
คนนี้เป็นคนสังเกตเห็นว่ามีคนตัดเชือกสักประมาณชั้นที่ยี่สิบเอ็ดได้
ทีนี้ช่วงบ่ายวันนี้คนที่ก่อเหตุนางสาวนิชานันอายุสามสิบ
เขามีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะเขาอยู่ชั้น๒๑จริง
อาคารบีของคอนโดมิเนียมแห่งนี้คอนโดมิเนียมแห่งนี้อยู่แถวแถว
แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนนทบุรีเขาไปกับทนายความ
ไปพบตำรวจสพปักเกร็ดเพราะว่าถูกออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
นางสาวนิชานันมาเจอกับช่างทั้งสองคน เขาก็คุยกัน ในห้องพนักงานสอบสวน
ครับคุยกันปุ๊บเนี่ยตัวนางสาวนิชานัน พยายามไม่ตอบคำถามอะไรกับนักข่าว
พูดแค่ว่าขอโทษนิติบุคคลไม่แจ้งไม่ประกาศไม่มีเจตนาทำร้ายใคร
เขาอ้างว่ามันเป็นความรำคาญที่เชือกมาห้อยอยู่ประมาณแบบนี้
รำคาญเชือก แล้วก็เดินขึ้นรถไปแต่อันนี้มันมันมันเป็นเหตุการณ์ที่เสี่ยง
ที่จะทำให้ช่างเขาเสียชีวิตได้จริงจริง คือช่างทาสีที่เขาโรยตัว ครับ
แล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าโอ้โห ขอไม่รับคำขอโทษได้ไหมอะ
ไม่รับคำขอโทษเหรอ ไม่รับคำขอโทษไม่ให้อภัยได้ไหม
คือมันรับไม่ได้กล้าตัดเชือกโรยตัวของช่างที่เขาโรยตัว
อยู่นอกอาคารสูงสามสิบกว่าชั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ทำงานมา
ไม่เคยเจอเลยนะ นี่ยังดีเขาไม่ตกตึกดีที่เขาไม่ตาย
ถ้าเขาตายขึ้นมาใครจะมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขา
อยากบอกเลยว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
มันอันตรายถึงชีวิตจริงนี่คนเขาทำมาหากิน
ค่าแรงเขาวันหนึ่งไม่กี่บาทกว่าจะได้เงินมามันเหนื่อยมากนะ
แล้วมาตัดเชือกเขาแบบนี้ลองฟังเสียงช่างดูค่ะ ต่อรับคำขอโทษไหมคะ เราได้คุยกับเขาได้ถามเหตุผลไหมคะว่าเขาตัดเชือกเราทำไม ไม่รับครับ เอ่อเขาก็ตอบมาว่าเขาป้องกันตัวครับ
เรามาฟังเหตุผลจากปากเขาเฉย
คือมาฟังเหตุผลก็คือตอนแรกบอกว่าเขารับสารภาพ
แล้วผู้กำกับก็เลยโทรมาแจ้งบอก
เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาตัดเชือกเราทำไม
แต่เรื่องเจรจาเราไม่ได้เจรจาค่ะ
เขาก็บอกว่าคือเขาไม่ได้มีเจตนาที่แบบจะเหมือนแบบ
อย่างที่โดนแจ้งข้อหาคือพยายามฆ่าถูกไหมคะ
เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คือเหมือนกับแบบว่าเขาเหมือนเขามีความกลัวเขาคิดว่าเขาคิดว่าเขาถูกคุกคาม

นี่ค่ะคือจริงแล้วทุกคนก็อยากรู้สาเหตุ

ของเราไปที่คอนโดมิเนียมที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ ไปคุยกับลูกบ้านที่คอนโดนี้แล้วก็ อืม
เป็นคนถ่ายคลิปก็คือคุณประภัยวันนะคะอายุสี่สิบเก้าที่เขาถ่ายคลิปแล้วเขาก็ช่วยช่างด้วย
นะครับ เขาก็บอกดีใจสบายใจมากเลยที่คนที่ก่อเหตุไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็
รับสารภาพว่าเป็นคนตัดเชือกจริงคือเขามองว่าการที่มาให้เหตุผลว่า
นิติบุคคลไม่แจ้ง หรือการที่มาอ้างว่ารำคาญ
ก็เลยตัดเชือกเนี่ยนะมันเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นเลยจริงจริงอะ
มันเป็นข้ออ้างที่ฟังแล้วไร้สาระมากจริงคุณประไพวันบอกเลยว่า
ฝากไปเลยฝากของไปถึงผู้หญิงที่ก่อเหตุว่ารับสารภาพแบบดีดีกว่า
ทุกอย่างมันจะได้คลี่คลายอย่าขี้รำคาญจนทำให้ชีวิตของผู้อื่นเขาเกือบตาย

ถึงเราจะไม่รู้ว่าเป็นเชือกอะไรมันก็ไม่น่าตัด
เพราะว่าเราต้องคิดแล้วว่ามันต้องเป็นแบบว่าสินทรัพย์ของคอนโดอะไรอย่างนี้
เราไม่ได้ไปอิอะก็จะตัดได้รำคาญตัดทิ้งเลยอะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่ถ้าคนปกติจะไม่ทำกันเนอะ
มันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นเป็นเหตุผลที่ มันฟังไม่ขึ้นเลย
ก็ก็ไร้สาระแหละอย่างน้อยก็ต้องสอบถามกันก่อน
โทรศัพท์ก็มีโทรถามข้างล่างก็ได้คือเชือกอะไรอะไรอย่างนี้ถามเขาสิ
ของเราวันนั้นพอเขาจะมาเหยียบพื้นเราเราโทรลงถามก่อนเลย
จากการพูดคุยกับนิติบุคคลของทางคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ
เขาก็ยืนยันว่าแจ้งลูกบ้านคอนโดทุกคนให้ทราบล่วงหน้าแล้ว
ก่อนที่จะมีการดำเนินการอะไรกับทางคอนโดมิเนียมแจ้งจริง
แล้วก็แจ้งล่วงหน้า ห้าถึงเจ็ด วันทำการด้วย แจ้งผ่านทางไลน์ของคอนโด
และช่องทางอื่นด้วยค่ะ
จากนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเบื้องต้นตั้งแต่เป็นข่าวแรก
แรกตำรวจก็มองว่าเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้แน่นอน

แต่ข้อหาที่สองเนี่ยมันน่าจะเข้าขั้นพยายามฆ่าเลยด้วยซ้ำ
ครับ ก็ต้องไปสู้คดีที่เธอบอกไปนะ